มากันที่จังหวัดชนบุรีนะคะเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายเขาทำงานกันเป็นทีมเลยนะคะ
ในบ้านสามงามตำบลเขาโซกอำเภอหนองใหญ่นี่นะคะ
ได้เงินไปกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น บาท
ตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นมืออาชีพเพราะว่าใช้เวลานี้ไม่นานนะคะ

ชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสองค่ะ
ตั้งอยู่หน้าร้านมินิมาตรสวนเบนเจวันนะคะ
ซึ่งจุดนี้ก็เปิดเป็นสำนักงานกองทุนหมู่บ้านด้วย
ของบ้านบึงสามงามอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชนบุรีนะคะ
แล้วก็ขโมยเงินสดที่อยู่ในตู้ไป
ประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทนะคะ
นางสาวสายพินสุรประเสริฐ
เจ้าของร้านมินิมาตรและกรรมการกองทุนหมู่บ้านเล่าให้ฟัง
บอกว่าขณะที่ฝนตกพร่ำช่วงกลางคืน
ก็คือตีสี่สี่สิบนาที

บีบแตรดังมากแล้วก็บีบนานเลยนะคะ
แต่ว่าก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะคะไม่ได้ตื่นขึ้นมาดู
ผ่านไปประมาณยี่สิบนาทีตีห้าได้เวลาตื่นแล้วค่ะ

แน่นอนแน่นอนว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
ก็เลยแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูนะคะ
นายสมศักดิ์บุญสมพนักงานบริษัทที่ดูแลระบบคอมพิวเตอร์
จากการตรวจสอบพบว่าคนร้าย
ตอนก่อนที่จะมีการใช้แก๊ส
เพื่อป้องกันการแจ้งเตือนระบบการขโมยก่อน
เขาจะไปดังที่ศูนย์ที่ศูนย์รักษาความปลอดภัยของบริษัทนะคะ
ก็ทำให้เชื่อว่าคนร้ายน่าจะมีความชำนาญ
และน่าจะเคยก่อเหตุลักษณะนี้มาแล้ว
ที่ติดอยู่กับตู้ในหลายจุดนำไปร่วมตรวจสอบ

เพื่อใช้ติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ
ซึ่งตำรวจเองสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนต่างพื้นที่

อาจจะมีการมาดูลาดเราล่วงหน้า
แล้วก็เห็นแล้วว่าจุดนี้ไม่มีกล้องวงจรปิด
แล้วก็ก่อเหตุในช่วงของคืนฝนตกด้วยนะครับ